ลื่อนย้ายพระนางพญาองค์ใหญ่ที่จังหวัดพิศนุโลกค่ะ

บอกเลยว่ามีอะไรให้เก็บไปลุ้นด้วย
นี่เขาไม่ได้เรียกพระนางพญาธรรมดาแล้ว

เพราะว่าองค์ใหญ่มากจริงนะคะ
ทางด้านพระครูสิทธิธรรมพิวัฒน์ธรรมวิทัศน์นะคะ

ทำพิธีบวงสวงเพื่ออัญเชิญพระนางพญาองค์ใหญ่องค์นี้
ที่มีน้ำหนักมากถึงแปดตัน

เป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศก็ว่าได้เนอะ
แล้วลักษณะนี่เป็นเห็นไหมเป็นสามเหลี่ยม

คือปกติพระนางพญาก็จะเป็นองค์เล็กเลี่ยมใส่กรอบห้อยคอ

องค์ใหญ่มากค่ะคุณ
แล้วการเคลื่อนย้ายนะคะจะต้องใช้รถเครนมายกเลยค่ะ
ใช้รถเทรลเลอร์ในการขนย้ายออกจากวัดราชบูรณะ
ไปยังพื้นที่สามเหลี่ยมของวัดราชบุรณะค่ะ
เพื่อให้มันสอดคล้องกับรูปทรงของพระนางพญาคุณนึกออกไหม

แล้วก็เชื่อมโยงกับสามวัดสำคัญของจังหวัดพิศนุโลกก็คือหนึ่ง

พิศนุโลก ถูกต้องวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะ วัดใหญ่วัดใหญ่
วัดวัดวัด วัดวัดวัดวัดวัดวัด วัดวัดโบสถ์ พระพระพระอะไร อะไร พระวัดวัด
วัดนางพญา และก็วัดราชบุรณะแห่งนี้
ที่สำคัญอันเชิญมาเพื่ออาศัยบารมีขององค์หลวงพ่อพระพุทธชินราช
ช่วยพูดวัดอีกทีได้ไหมเมื่อกี้เรามั่วตัวกันมากเลย
ใช่มีทั้งหมดสามวัดสำคัญของจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนั่นก็คือ
วัดใหญ่และก็วัดนางพญาครับรวมไปถึงวัดราชบุรณะ
เขาจะอยู่ใกล้กัน สามวัดจะอยู่ใกล้ๆกัน ย้ายมาตรงนี้
ใช่แล้วค่ะเอาล่ะเวลาประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรพระพุทธชินราชเสร็จปั๊บ
ก็สามารถเดินทางมากราบไหว้พระนางพญาองค์ใหญ่ที่อยู่ใกล้กันด้วย

ดูดิฉันจะให้คุณดูเนี่ยเห็นไหมมันไปแล้ว

แต่พูดถึงเรื่องที่มันยังไม่มาถึง
คุณดูเรื่องที่คุณเห็นต่อหน้าคุณดิ
เอาแต่อย่างนี้คือที่วัดแห่งนี้เขามีมากมายหลายจุดที่ได้ไปกราบไหว้กัน
คนที่เขาเชื่อเรื่องของโชคลาภผมก็จะไปที่เนี่ยวัดราชก็มี
ฉันไปนะตอนนั้นไปซื้อกล้วย

ไปอ๋อไม่ได้ไปค่ะซื้อกล้วยแล้วกลับเวลาน้อย
คือที่วัดใหญ่ก็อีกจุดหนึ่งจะมีจุดขายกล้วยตากที่เป็นของฝากพิศนุโลก

ของที่ระลึกใช่ไหมแบบนี้
แต่เอาให้ดูกันแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าขณะที่เคลื่อนย้ายเนี่ยเราเห็นรถเทลเลอร์ใช่ไหม
แล้วนั่นแหละสิ่งที่เขาโฟกัสมันอยู่ตรงนั้น
เห็นไหมเรามัวแต่พูด เรื่องอื่นนะ บอก แล้ว

แฟนรายการของเราเนี่ยต้องคือต้องดูและฟังนะคะ
บางคนฟังอย่างเดียวอาจจะพลาดอะไรอย่างนี้ก็ได้